เรื่องของสิ่งที่เป็นเรื่องราวดี

เป็นเรื่องที่สาวอาสาสมัครศูนย์มนูธรรมนะคะ

ขอบคุณหนุ่มขี่บิ๊กไบท์ใจดี
ขี่เปิดทางนะคะพาคนป่วยซึ่งเป็นคนป่วย
ซึ่งจะพาไปโรงพยาบาลโดยศูนย์มนูธรรมนะคะ
แม้ว่าจะไม่เคยรู้จักมาก่อนแต่ก็ ช่วย กันค่ะ โอ้ ดีจัง
คลิปวิดีโอนี้นะคะโพสต์อยู่ใน เฟซบุ๊ก
ของเจ้าหน้าที่อาสาสมัครศูนย์มนุธรรม

ที่เกิดขึ้นเมื่อช่วงวันอังคารที่ผ่านมา
ขณะที่รถฉุกเฉินกำลังนำผู้ที่ได้รับบาดเจ็บสาหัสเลยนะคะ
ส่งโรงพยาบาลราชวิถีท่ามกลางการจราจรที่ติดขัด
จู่ค่ะไบเกอร์หนุ่มพลเมืองดีค่ะ
ปรากฏตัวใกล้แยกประชาธรรมถนนประดิษฐ์มนูธรรม
คุณใช้เหมือนคำเป็นฮีโร่เลยนะปรากฏตัวขึ้นมา
ปรากฏตัวขึ้นมานะคะดีนะไม่มีผ้าผูกตรงนี้เป็นไอ้มดแดงเนาะ
ช่วยค่ะเปิดทางคอยส่งสัญญาณ
เพื่อให้รถยนต์คันอื่นนั้นหลีกทางให้กับอาสาสมัครนะคะ
จนถึงสะพานข้ามแยกรัชดาพระรามเก้า
ก่อนที่จะแยกย้ายหายไปโดยปริศนา
เขาเป็นใครนะคะ อยากรู้ใบหน้าภายใต้หมวกจังเลย
ใช่เลยนะคะก็เป็นผู้ที่บันทึกเหตุการณ์
ก็ได้เปิดเผยกับทีมข่าวบอกว่าอยากขอบคุณพลเมืองดีรายนี้
แม้ว่าจะไม่เคยรู้จักกันมาก่อนแล้วก็ที่บอกไปเขาหายไปเลย
ไม่เห็นหน้าอีกเลยนะคะรวมถึงอยากฝากไปถึงทุกคนด้วย
หากพบรถฉุกเฉินขอความกรุณาหลีกทางให้ด้วย
เพราะว่าทุกวินาทีที่เสียไปมีค่าต่อลมหายใจของผู้ป่วยที่อยู่ในรถกู้ภัยนะคะ
แม้ว่ารถจะติดแบบนี้เราก็เลี่ยงเบี่ยงซ้ายหน่อยขวาหน่อย
ช่วยกันขยับคนละนิดคนละหน่อยนะคะ